ใบเตยกับพี่แมนนะคะออกงานด้วยกันนะคะ
คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงได้เห็นแล้วแหละเนาะสำหรับคลิปวีดีโอการ
จบการศึกษาของน้องใบเตยแล้วก็เห็นงามก้นนิดนึงแก้มก้นอะไรอย่างนี้
เปโยมานะคะเธอจะชินแล้วหรือเปล่า
กับคำวิพากษ์วิจารณ์แรงแบบนี้นะคะ

แมนมีตีอะไรหรือเปล่านะคะติติงยังไงหรือเปล่า

หนูกับแป้งเนี่ยจะบอกตลอดว่า

มันมีทั้งถุงน่องเยอะแยะเต็มไปหมดอะไรอย่างนี้

จะดูแบบเซ็กซี่หรือว่าอะไรขนาดนั้น
เป็นเพลงทำจบซึ่งเราตั้งใจทำให้มหาลัยเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็โอเคใช่ไหมสำหรับมุมมองของเรา ค่ะก็
คือเราไปโฟกัสที่
เราเหนื่อยมากกว่าที่ทำทุกอย่างเอง

ความจริงความจริงเนี่ยตัวตนของเขาเนี่ยเรารู้จัก
ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรแต่ว่างานมันก็คืองาน
เราก็มานั่งคิดว่าเออผู้หญิงบางถึงจุดหนึ่ง
ถ้ามันไม่ได้แบบว่าทำให้เดือดร้อนมากถึงขั้นแบบ
เหมือนที่เราชอบไปดูตามคลิปเกาหลีหรืออะไรอย่างนี้เราก็โอเคแล้ว
เพราะพูดตรงคนก็เมาส์เยอะว่าแบบโทษนะคะใส่สั้นค่ะ
นี้แล้วแบบก้นดำนางก็ตอบว่าเออเนี่ยแหละค่ะก็ผิวดำ
หญิงนะคะผิวดำก็อาจจะเอออาจจะเป็นแบบจะให้ขาวมากมายก็ไม่ได้นะคะ
บางทีคนเราก็วิจารณ์คนอื่นในด้านลบเกินไปก็ไม่ทำให้ตัวเองสูงขึ้นนะคุณก็ใจเย็นกันนิดนึง
ส่วนเรื่องแต่งยังไม่แต่งนะคะถามแล้วถามอีกนางบอกว่าถามเรื่องอื่นเถอะค่ะเออนะคะก็ว่ากันไปค่ะ